เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่ที่กำลังจะเล่นเกมนัดที่สองในช่วงสุดสัปดาห์นี้สำหรับศึก
ปรากฏว่าทุกนัดเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยพอเฉลี่ยแยกออกมา
นัดที่เราเจอกับตีมอลเลสเต้แล้วก็ชนะไปถึงเจ็ดต่อศูนย์เนี่ย
กลายเป็นเกมที่มีแฟนบอลเข้าชมน้อยที่สุดครับ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน
กลายเป็นสนามที่แฟนบอลเข้าชมน้อยสุดโดยผู้ชมเพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนเท่านั้น
ซึ่งก็ถือว่าน้อยสุดในบรรดาทุกแมชซึ่งในเกมดังกล่าวครับติมอร์

แต่พวกเขาเลือกใช้ราชมังคลากีฬาสถาน

หลังจากที่สนามเย่าในประเทศ

เนื่องจากเหตุการณ์อุทธกภัยครับ
ส่วนเกมที่แฟนบอลเข้าชมเยอะที่สุด

โอลิมปิกสเตดียมกรุงพนมเปนนะครับ

เกมนั้นมีผู้ชม สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ คนครับ

เข้าสนาม สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน

เปิดบ้านแพ้เวียดนามศูนย์ต่อสาม
มีผู้ชมทั้งหมดหนึ่งหมื่น